คุณสืบสกุลคุณผู้ชมชอบทานข้าวหมากกันไหมค
หมักสูตรโบราณถ้าชอบเดี๋ยวจะพาไปทานค่ะ

ถ้าเกิดว่าอยากไปทานคุณต้องโทรสั่งจองก่อนนะ
เพราะว่าคุณยายวนท่านนี้อายุแปดสิบปีแล้วค่ะ

ตั้งแต่สมัยแกสาวแต่เพิ่งจะทำขายเมื่อสิบกว่าปีมานี้เอง

เพราะว่าชาวบ้านที่ไปลิ้มรสฝีมือข้าวหมากสุดโบราณคุณยายวน
ติดอกติดใจก็เลยยุให้แกทำขาย
คุณยายก็เลยทำขายในที่สุดนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมโอ้ตายแล้วยั่วจ้ะเที่ยงนี้นะคะ
ใครชอบข้าวหมากเนี่ยต้องไม่พลาดเลยนะคะ
เราพาไปที่บ้านของคุณยายยวนจิ๋วพุ่มอายุแปดสิบปี
คุณยายอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสาม หมู่ สิบสาม ตำบลป่ากุมเกาะ

แล้วนี่เตรียมส่งให้กับลูกค้านะคะแพ็คแบบนี้นะคะ
คุณยายยวนจ๋าเราไปคุยกับคุณยายยวนค่ะ
เจ้าของตำนานความอร่อยแป้งข้าวหมาก
กำลังทำแป้งข้าวหมากสูตรโบราณอยู่ใต้ถุนบ้านแบบนี้

แล้วนี่ค่ะทุกเมนูทุกขั้นตอน
จะบอกว่า ผ่านพิธี ผ่านการพิถีพิถันมาอย่างดี นะคะลูกแป้ง เป็นยังไงขอดูหน่อย นี่ลูกแป้ง
แป้งข้าวหมากห่อใบตองสูตรนี้
เป็นสูตรโบราณที่ทำขายมากว่าสิบปีแล้วค่ะ
รสชาติหอมหวานอร่อยนะคะทุก
ทุกวันจะมีลูกค้าแวะเวียนมาซื้อกันแบบตั้งแต่ช่วงเช้า
จะบอกว่าสายก็หมดแล้ว

คุณยายยวนจะขายราคาเท่าไหร่คุณคุณสืบสกุลลองเดา

ห่อสิบบาทราคาถูกมากถูกจริง
แล้วแต่ละวันนะคุณค่ะที่บอกว่าต้องสั่งจอง
ต้องโทรไปก่อนเพราะว่าขายเช้าสายก็หมด
เพราะว่าคุณยายอายุแปดสิบแล้วใช่ไหม
กำลังวางชาก็อาจจะไม่ค่อยดีมากนะคะ
มีแรงทำต่อวันคุณยายบอกว่า๑หกสิบห่อก็เยอะแล้วอีหนู
ก็เลยทำขายประมาณนี้แหละค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบห่อ
ทีนี้จะบอกอย่างที่บอกไปทุกขั้นตอนของคุณยายเนี่ยนะคะ
พิถีพิถันคุณยายจะลงทำลงมือทำด้วยตัวเองทั้งหมดตั้งแต่
เลือกข้าวเหนียวคัดสรรข้าวเหนียวอย่างดี
นำข้าวเหนียวไปแช่แล้วก็นำข้าวเหนียวไปนึ่งนะคะ
จากนั้นก็จะนำมาหมักกับลูกแป้งแล้วนำมาห่อด้วยใบตอง
กลัดด้วยไม้กลัด ก่อน ที่จะ หมักพักทิ้งไว้สองวันสองคืนใช้ใบอื่นห่อไม่ได้นอกจากใบตอง
จึงจะเป็นข้าวหมักสูตรโบราณรสชาติดีนะคะ
คุณยายจวนบอกว่าหัดทำข้าวหมากตั้งแต่สมัยสาวแล้ว
โดยเริ่มทำกินเองก่อนแล้วก็ทำแจกเพื่อนบ้าน
กระทั่งเมื่อสักประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ
ด้วยรสชาติความอร่อยของแป้งข้าวหมักที่คุณยายหมัก
ก็เลยทำให้เพื่อนบ้านเนี่ยติดอกติดใจเพื่อนบ้านบอกว่า
คุณยายทำขายเถอะถ้าจะทำอร่อยขนาดนี้นะคะ
ยายตัดสินใจทำขายค่ะจากนั้นก็เลยทำขายที่หน้าบ้าน
มาตลอดกว่าสิบปีแล้วนะคะปรากฏว่ามีเพื่อนบ้าน
มาซื้อแป้งข้าวหมากจากคุณยายไปขายต่อ
จนกระทั่งมีลูกค้าประจำมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ปัจจุบันจะเหลือเพียงไม่กี่เจ้าแล้วนะคะที่ทำแป้งข้าวหมากแบบนี้
แต่ว่าคุณยายก็ยังคงยืนหยัดที่จะทำต่อไป
จนกว่าด้วยล่ะค่ะเรี่ยวแรงจะไม่มีเพราะคุณยายบอกว่า
คือมันเป็นสูตรโบราณจริงอยากให้ลูกหลานชาวไทย
โดยเฉพาะชาวจังหวัดสุโขทัยได้ทานของอร่อย

จริงเพราะมันเป็นของหมักดองมีเรื่องของแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ